ขอบคุณครับท่านประธานครับ ผม เรืองไกรลีกิจวัฒนะกรรมาธิการผู้สงวน ความเห็น ในเสียงข้างน้อย
กราบเรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกที่เคารพครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่อง มา กับมาตราอื่นอีกนะครับ
เช่นแผนงานบูรณาการ จังหวัดกลุ่มจังหวัดนะฮะ
แต่ประเด็นหนึ่งที่ ผมอยากจะพูด สิ่งที่ผม สงวนความเห็น ก็คือ เอกสาร ที่เราพูดกัน ในห้อง ประชุมกรรมาธิการ
เมื่อวันเสาร์ที่สิบเจ็ด

ผมขอเอกสารนี้มาทั้งหมด
ขอคลิปวีดีโอมาทั้งหมด เรียบร้อย
แต่ยกตัวอย่างภายในกรอบเวลาไม่กี่นาที
เพื่อเห็นว่าการพิจารณางบประมาณ เกี่ยวกับงบประมาณ การอบรมสัมมนาเนี่ยนะครับ
มันมีเรื่องควรตรวจสอบ
เพิ่มเติมอย่างไรบ้างก็ฝากเพื่อนสมาชิกนะฮะ

ขออนุญาตท่านประธานอ่านตามชวเลขนะครับ

มีกรรมาธิการท่านได้แถลงต่อที่ประชุมกรรมาธิการวันนั้นว่า
การอบรมสัมมนา
การรับฟังความคิดเห็น

ท่านประธานผู้หญิงนะครับ

สิ่งที่ผมเป็นห่วงมันจะมีเรื่องการรั่วไหลของท่านปลัดกระทรวง
ก็อยู่ที่นี้ครับ
ท่านประหลัดคือท่านประหลัดชัดชัย
ก็อยู่ในหมวดของกระทรวงมหาดไทย
เรื่องพวกค่าอาหารและเครื่องดื่มเวลาไปจัดอบรมสัมมนา
พวกอาหารและเครื่องดื่ม มันรั่วไหลมากนะครับ

เพราะว่าบางที ท่านประหลัดครับ
มันมีบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไปขโมยอาหารของการสัมมนากินครับ
มันไม่ใช่แค่ว่าระดับจังหวัดจะมีนะ
ในสภาผู้แทนรัศดรยังมีเลยนะครับ
เกี่ยวข้องแล้ว

มันต้องดู ตัวเอง
ตักน้ำใส่กะโหลก ชะโงกดูเงาตัวเองก่อน
ผมขออนุญาตได้เปิดสไลด์
เปิดคลิป ให้ท่านประธานดูหน่อยครับว่า
ที่ผมพูดเพราะผมเตือนว่า
มันต้องมีความโปร่งใส ในสภา
ยังมีคนมาขโมยข้าวกินเลยครับท่านประหลัดครับ
รูปแรกนะครับชั้นสอง
ห้องประชุมสภา บัตรผมเหลืองเหลือง
ท่านประหลัดครับผมเป็นสสสอบได้

ห้องอาหารสำหรับเฉพาะสมาชิกรัฐสภา

ขอรูปถัดไปครับ

แล้วเขาก็บริการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขาบอกเวลาบริการ

ท่านเรืองไกรครับ ท่านท่านสรุปสรุปเลยดีไหมครับ จะจบแล้วครับ
นะครับ สรุปให้ ท่านสมาชิก ได้ยินและท่านก็เสนอตัดไปเลย นิดเดียวครับท่าน ผมขอใช้ สิทธิ์ตรง เวลาแค่นี้ฮะแล้วก็
นะครับ ครับผม อีกนิดเดียวฮะ
ท่านประธานครับแล้วเขาก็บริการใช่ไหมบอกเวลาเปิดปิด
ถัดไปมีบางคนหน้าตาคุ้น
ขึ้นสไลด์ในห้องกรรมาธิการ เรียบร้อย นะครับ ทีนี้ เมื่อบอกว่า
คุ้นแต่คนนี้ไม่ได้เป็นผม ไม่อยากไป เอ่ยนามครับ
แต่เป็นนักตรวจสอบที่ชอบบอกว่าตรวจสอบคนนั้นคนนี้ครับ
แอบกินข้าวหลวงครับขอรูปถัดไปครับ ท่านประธานครับ
ในสภา ผมคิดไม่ถึง ไปขโมยข้าวหลวงกินครับ
รูปถัดไปครับ แล้ววันนี้ไม่มีประชุมกรรมาธิการนะครับ
วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์หกสี่ประชุมร่วมรัฐสภาครับ
ห้องนั้นมีเฉพาะสมาชิก รัฐสภานะครับ พวกอดีตสมาชิกเขาไม่ให้เข้าไป
เขามีป้ายติดอยู่ รูปถัดไปครับ คนนี้หน้าคุ้นๆ
แต่ไม่อยากเอ่ยชื่อ เอ่ยนามเดี๋ยวจะเสียมารยาท
เพราะว่าเป็นนักตรวจสอบบัตรไม่ใช่สีเหลืองอย่างผมนะครับ
นี่คือการตรวจสอบงบประมาณซึ่งจะพันไปถึง
งบของสภาผู้แทนราษฎร ผมจะเอาคลิปมาให้ดูอีกนะครับ
เพราะกรณีนี้เนี่ยพูดถึงกระทรวงมหาดไทย
พูดถึง ท่านประหลัดชัดชัยขออนุญาตเอ่ยนาม นะครับ
แล้วก็บอกว่า จะต้องให้ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปตรวจ
ผู้ว่าทั่วประเทศขณะนั้นซูม ทุกจังหวัด
ไปตรวจสอบแล้วไปถามสตงที่ว่าการสัมมนาของ
กระทรวงมหาดไทยมีรั่วไหลเหมือนสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่
วันนี้เรากำลังวินาตรวจสอบงบประมาณแผ่นดินถึง สามจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านบาท
มีความสง่างาม มีความโปร่งใสนะครับ ไม่ใช่ไปเอากรรมาธิการที่ไม่มีความสง่า
พาเผยมาตรวจสอบงบประมาณ บางส่วนเท่านี้ครับท่านประธานเพราะว่า
มันเป็นเอกสารที่ส่งไปที่ การดำเนินคดี นะครับ
เพราะฉะนั้นในกระทรวงมหาดไทย วันนี้ผมมาย้ำเตือนว่า
การตรวจสอบงบประมาณแผ่นดิน สามจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านบาท
ผมก็มีรายการปรับลดเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวข้อง นะครับ
แต่ว่าส่วนนี้เนี่ย มันคือค่าสัมมนานะครับ
ผมเนี่ยมีการปรับลดส่วนใหญ่จะเป็นนะครับ ค่าก่อสร้างแต่ค่าสัมมนา
ก็มีครับ หน้าร้อยหกสิบสามครับท่านประธาน ของกรมพัฒนาชุมชน
ค่าใช้จ่ายในการสัมมนาและฝึกอบรม หนึ่งร้อยหกสิบสาม รายการแรก เจ็ดสิบห้าล้านหกแสนบาท เรืองไกร ครับ
ท่านเรืองไกรครับหมดหมดเวลาแล้วครับผมได้เตือนท่านแล้วว่าให้สรุปสรุป
มันจะได้ทันเวลา หมดเวลาแล้วครับ จบแล้วครับขอบรรทัดสุดท้ายครับ
ค่าสัมมนาอีกรายการหนึ่งและฝึกอบรม
บาทนี่คือรายการปรับลดแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับ
ข้อความที่ผมนำมาประกอบความเห็นอธิบายให้เพื่อนสมาชิก
ได้รับรู้เหตุการณ์ในห้องประชุมกรรมธิการ
ก่อนที่ท่านประหลัดมหาดไทยเข้ามาขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านอนุรักษ์บุญสนครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย
ในฐานะกรรมธิการงบประมาณ ท่านประธานครับในมาตรายี่สิบ
งบของกระทรวงมหาดไทยนะครับจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย สองแสนหกหมื่นสามร้อยสามสิบแปด ล้าน
ผมขอปรับลดงบประมาณนะครับลงร้อยละสิบ เหตุผลในการปรับลดงบประมาณของผมเนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่า กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ ดูแลผู้ว่าการจังหวัดเนี่ย
ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ มีท่านประธานคงจะทราบว่า
ผู้ว่ารายการจังหวัดเนี่ยก็จะแบ่งเป็น มีการดูแลงบของจังหวัดนะครับ
แล้วก็กลุ่มจังหวัดแต่ไม่ได้อยู่ในมาตรานี้นะครับ
อยู่ในมาตรายี่สิบแปด แต่ว่า คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มจังหวัด
ก็คือผู้ว่าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มจังหวัดแล้วก็ผู้ว่ารายการจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย
กินเงินเดือนของสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยเพราะว่าเป็นลูกน้องของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
ท่านประธานครับ ผมเนี่ย ได้อภิปรายนะครับ ในมาตรา ยี่สิบแปด นะครับ
ในการพิจารณากรรมาธิการงบประมาณ ซึ่งมีกรรมาธิการงบประมาณนะครับ
ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับผมไม่อยากจะเอ่ยนามนะครับได้ได้อภิปรายไป
ผมก็เรียนท่านประธานว่าผมไม่ได้อภิปรายเรื่องนะครับ
ที่มีใครมาขโมยข้าวหลวงในสภากินเนี่ยในมาตรานี้
แต่ผมเนี่ยนะครับต้องกลับเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า
ที่ผมอภิปรายเนี่ยนะครับเพราะว่าเวลา จังหวัดกับกลุ่มจังหวัดเนี่ย
มันก็จะมีการเอางบประมาณเนี่ยไปทำแผนนะครับ
แผนกลุ่มจังหวัด แผนจังหวัดแผนอำเภอ
มันก็จะมีงบในเรื่องของการฝึกอบรมสัมมนาก็มีเรื่องค่าอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
ในกรรมธิการงบประมาณเนี่ย ผมเนี่ยนะครับได้ขอให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดนะครับ
แล้วก็หัวหน้ากลุ่มจังหวัดเนี่ยได้ตอบนะครับว่า
มันมีการลั่วไหลนะครับของงบประมาณไหม
มีบุคคลเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง กับการอบรมสัมมนาเนี่ยนะครับ
เข้ามาขโมยอาหารหลวงกินบ้างไหมนะครับคราวนี้เนี่ยผมก็ได้ยกตัวอย่างครับ
ท่านประธานนะว่าแม้แต่ในสภาอันทรงเกียรติของเราเนี่ยนะครับ
ซึ่งมีห้องอาหารสำหรับ สมาชิกรัฐสภานะครับ ก็ยังมีบุคคลภายนอกนะครับ
มาแอบขโมยกินอาหารอยู่ในสภานะครับแล้วผมเนี่ยก็ต้องเรียนว่า
คนนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นกรรมธิการด้วยซึ่งผมเนี่ย
ได้สงวนคำแปรยติแล้วนะครับผมก็ฝากผ่านท่านประธานไปยัง
ท่านกรรมาธิการสสผู้ทรงเกียรติทุกท่านรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับว่า
ให้ถึงมาตราสามสิบครับ งบของหน่วยงานรัฐสภาเนี่ยให้ติดตาม
ผมเนี่ยได้เตรียมรายละเอียดไว้แล้วครับว่าคนนั้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
แล้วมาขโมยอาหารหลวงกินเนี่ยนะครับในสภาเนี่ยนะครับเป็นยังไงเนี่ย
ถึงมาตราสามสิบเดี๋ยวผมจะมาให้ท่านประธานดู
ท่านประธานจะได้ ให้เจ้าหน้าที่สภาระมัดระวังไว้นะครับ
แล้วก็ท่านประธานฮะ นอกจากขโมยอาหารหลวงแล้วเนี่ย
ท่านประธานต้องบอกรอปภนะครับว่าเวลากรรมาธิการเนี่ย
ที่ไม่ใช่เป็นสอสอเป็นบุคคลภายนอกเวลากลับเนี่ย
อาจจะมีการขโมยนะครับของหลวงกลับบ้านได้ด้วย

ผมว่าท่านเข้าเข้าเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะครับ
คือเมื่อสักครู่มีคน พาดพิงนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตเข้าเข้า เข้า เรื่องเลยครับ ท่านประธาน ครับขอประท้วงครับใช่ไหม เขาเขาไม่ได้ พาดพิงถึง ใคร
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ

ท่านประธานที่เคารพครับผมวีรกรคำประกอบพลังประชารัฐนครสวรรค์

การอภิปรายของเราเนี่ยผมอยากให้ท่านได้กรุณาควบคุม
ให้มันอยู่ในประเด็น วันนี้เราช้ามากเลยนะครับ
เหตุก็เพราะว่าเอาเรื่องแค้นส่วนตัว
มาใส่กันอยู่ในสภาเถอะครับ
ท่านประธานช่วยดูเถอะครับผมอยากให้
คือผมเองเป็นคนกลางท่านก็ทราบ
ผมไม่ไปทางซ้ายไม่ไปทางขวาทั้งนั้นแหละพวกกันทั้งนั้นนะฮะ ครับ
แต่ว่าการที่จะพูดอะไรก็ได้ใช้เวลาของสภายังไงก็ได้เนี่ย
ผมว่ามันไม่ถูกนะครับท่านประธานครับ
คุณท่านวิรากรครับควบคุมการอภิปรายให้อยู่ในประเด็นด้วยครับ
ผมก็คิดเหมือนท่านวีรกรนั่นแหละครับ

ท่านยุทธพงศ์ครับ ขอขอฝากท่านว่า ครับ
ไม่ให้เอาเรื่องของหน่วยงานอื่นองค์กรอื่นมาพูดในขณะนี้

เรื่องที่พาดพิงมันต้องพาดพิงถึงตัวท่าน
และท่านต้องเสียหายด้วย
เมื่อกี้นี่ผมก็ฟังท่านเรืองไกรพูดแต่เขาก็ไม่ได้ระบุชื่อใคร
ฉะนั้นก็ก็ไม่ควรจะมานำมาพูดตรงนี้

งบของกระทรวงมหาดไทยมาตรายี่สิบนี่ท่านจัดกี่เปอร์เซ็นต์ตรงไหนอย่างไร

กับผมยุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม ท่านประธานครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมใช้สิทธิ์นะครับที่อภิปรายเนี่ย เชื่อมโยงไปเนี่ยนะครับเพราะว่ามีคนพาดพิงแล้วถอดเอาเทปคำอภิปรายผมเนี่ยนะครับมาอภิปรายในสภา
ท่านประธานก็อนุญาตอนุโลมให้
แล้วผมก็เรียนครับว่าผมเนี่ยไม่ได้อภิปรายนอกเรื่อง
ผมเนี่ยอภิปรายว่าทำไมเนี่ยผมต้องตัดงบของสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทย
เพราะว่าผู้ว่ากับผู้ว่าทั่วประเทศเนี่ย
ได้รับเงินจากสปมทลงผมปรับลดลงร้อยละสิบนะครับ
ส่วนคนที่ประท้วงผมเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ท่านเนี่ยอาจจะสอบตกสอสอไปนานนะครับ
อาจจะได้ไม่ไม่แม่นข้อบังคับนะครับแล้วก็ ท่าน

การประท้วงของเป็นสิทธิ์ของสส
ประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าจบ
ท่านไม่ต้องไป แขวะคนโน้นแขวะคนนี้นะครับ
ท่านอภิปรายในประเด็นที่ท่านอยากจะตัด
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย นะครับ
ถ้าท่านจะไปแขวะคนอื่นผมจะไม่อนุญาตนะครับ

ก็เพียง เขาประเขาประท้วงท่าน
เขาประท้วงประธาน นะครับ

จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
แล้วก็ผมเนี่ยปรับลดงบประมาณนะครับ
ในส่วนของสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยลงเนี่ย
ร้อยละสิบนะครับเนื่องจากว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับ
แล้วทั่วประเทศเนี่ยไม่สามารถชี้แจงนะครับ
ให้ผมได้ทราบได้ว่าในงบฝึกอบรมสัมมนาเนี่ยนะครับ
ที่ผู้ว่าดูแลเนี่ย นะครับ ตอบผมไม่ได้ว่ามีใครเนี่ยนะครับ
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องมาขโมยข้าวหลวงกินนะครับ
ในการฝึกอบรมสัมมนาที่ผู้ว่าดูแลนะครับทั่วประเทศ
และขณะเดียวกันผมก็กลับเรียนท่านประธานนะครับผมจะรวบรัดนะครับ
เพื่อให้ไม่เสียเวลาของท่านประธานนะครับผมก็ยืนยันกับท่านประธานนะครับว่า
ผมเนี่ยจบการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จบปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคลมอนต์ประเทศสหรัฐอเมริกา
และผมก็ไม่เคยจบปริญญาเนรคุณใครครับขอบคุณครับท่านประธานครับ